มาดูกรณีที่มีตำรวจขับรถชนผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงเมื่อวานนี้นะคะ

พบว่าเป็นรถของสนพระพลาชัยนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ชี้แจงเรื่องนี้ว่า
เป็นเพราะว่าถูกรุมทุบรถนะคะ
เสียงดังคล้ายระเบิดก็เลยต้องเร่งขับรถออกจากพื้นที่ค่ะ
มีรถของเจ้า
ที่โซเชียลมีการรายงานคลิปเหตุการณ์รถควบคุมผู้ต้องหาวิ่งชน
กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดงเมื่อช่วงดึกของวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ทำให้ผู้ชุมนุมที่ถูกชนบาดเจ็บ
ตำรวจขับรถออกไปทันทีมีการรายงานแบบนี้นะคะ
ล่าสุดทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงการสอบข้อเท็จจริงค่ะ
พบว่ารถควบคุมผู้ต้องหาคันนี้เป็นของสนพลับพลาชัย
มีสิบตำรวจเอกนรเศษเป็นผู้ขับนะคะ
ต่อมาก็มีการสั่งกำลังพลนะคะกลับที่ตั้ง
จากนั้นจึงขับรถกลับสนพระพลาชัยโดยใช้ถนนวิภาวดีรังสิต
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีคนหกเจ็ดคนวิ่งเข้ามาที่รถ
แล้วก็ใช้ไม้วัตถุของแข็งตีกระจกหน้าฝั่งคนขับ
แล้วรอบรอบรถมีเสียงระเบิดดังหลายครั้งนะคะ
ตำรวจที่ขับก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย
จึงพยายามขับออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดในจังหวะนั้น
เป็นเหตุให้เฉียวชนบุคคลตามคลิปค่ะ
ก็มีการสั่งให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะ
แล้วก็พร้อมดำเนินการตามกฎหมายให้ครบถ้วนยืนยันว่า
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งสนพระพไทยจะไปแจ้งความร้องทุกข์
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ

เป็นเจ้าที่ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลจริงนะครับ

เมื่อถึงต้นสังกัดเนี่ยได้รายงานให้ผู้บัญชาต้นสังกัดทราบ
ทางผู้บัญชาต้นสังกัดเนี่ยได้แจ้งไปทางกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยเวลาประมาณสามนาฬิกาเศษ
ก็ได้ไปลงประจำไว้ไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
ที่สอนอดินแดงในพื้นที่เกิดเหตุ
และภายในวันนี้นะฮะก็คงจะไปร้องทุกข์นะฮะ

ในข้อหานะฮะร่วมกันนะฮะ
และร่วมกันทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
บอกว่ายังไม่เห็นคลิปเหตุการณ์ภาพรถตำรวจขับชนเยาวชน

แต่ว่าตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กรรมธิการตรวจสอบภาพคลิป
แล้วก็ทำหนังสือถึงพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
เข้ามาชี้แจงต่อกรรมธิการในวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ
ล่าสุดนายนิโรธกลัวว่าจะช้าไปค่ะ
ได้ให้ตัวแทนกรรมธิการไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
วันพรุ่งนี้นะคะตอนบ่ายโมง
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ